ท่านผู้ชมครับเรื่องของทิศสมปองเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อค่ะคือมันมีประเด็นต่อเนื่องใช่ค่ะหลังจากที่มีรอยร้าวต้องก้าวเท้าออกมาจากบ้านจากบริษัทของเจ๊ติ๋มทีวีภูนะครับพร้อมกับประเด็นที่เจ๊ติ๋มได้เปิดเอาไว้หลายเรื่องเรื่องไปใกล้ชิดมีความรักกับแม่ค้าออนไลน์ผู้หญิงคนไหนอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ประเด็นที่สังคมกำลัง
จับตาคือเรื่องที่ว่าทิศสมปองเคยบอกว่าตอนที่ศึกออกมานะบอกโอ้โหนี่มีหนี้สิบกว่าล้าน เป็นหนี้ที่แบบโอ้ไปทำการกุศลแบบนู้นแบบนี้สุดท้ายเนี่ยเจ๊ติ๋มบอกว่า ค่ะ
เขาไปซื้อที่ดินสอปกรตั้งสามร้อยกว่าไร่ที่บ้านที่ชายภูมิก็เป็นหนี้อยู่
แล้วที่ดินสอปกรเนี่ยมันครอบครองได้ขนาดนั้นเหรอ

คือตามกฎหมายเรื่องที่ดินสอบประกอบมันมีอยู่ที่จัดสรรให้กับเกษตรกรทำกิน

ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเรื่องนี้เอาเรื่องที่ดินก่อนนะ
ที่ดินสอปกรสามร้อยไร่เนี่ยต้องรอทิศสมปองเขาชี้แจงแถลงไขอีกทีหนึ่งด้วย
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัย
บอกว่าเรื่องปมที่ดินสปกสามร้อยไร่ของทิศสมปองมองในฐานะทนายสรุปได้สามประเด็นก็คือหนึ่ง
พระสงฆ์ทำสัญญากู้เงินในหรือนอกระบบทำได้ก็เหมือนคนทั่วไปเพราะถือเป็นบุคคลธรรมดา
แต่อาจจะขัดหลักธรรมวินัยแต่คงจะเอาผิดย้อนหลังไม่ได้ เพราะว่าศึกออกมาแล้วด้วย ค่ะ
ที่ดินสอปกรถ้าครอบครองคนเดียวเลยสามร้อยไร่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะบุคคลทั่วไปยังไงก็ซื้อขายไม่ได้ต้องเป็นคนยากจน
ต้องเป็นเกษตรกรที่ทำกินต้องครอบครองได้ไม่เกินคนละห้าสิบไร่นี่อาจจะมีปัญหาในอนาคต
และสามทนายตั้มบอกว่าเรื่องสัญญาจ้างเนี่ยที่ทิศสมปองมีกับเจ๊ติ๋มทีวีภู แนะนำให้พูดคุยหาทางออกกับนายจ้าง
ถ้าไปหยุดงานเขาเฉยผิดสัญญานายจ้างเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้
ทนายตั้มยังเตือนไปยังคนที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของทิศสมปองด้วยนะฮะบอกยังไงระวังด้วยแล้วกันการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามันก็มีอยู่นะ ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้คุยกับทนายตั้มนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ดินสปกสามร้อยกว่าไร่ที่ไปซื้อ แล้วบอกเป็นหนี้อยู่สิบล้านกว่าเนี่ย
ทนายตั้มบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยยังไงก็ถือว่าผิดนะครับเพราะในกฎหมายบัญญัติไว้แล้วว่าที่ดินสปกเป็นของรัฐที่ออกให้กับประชาชนเข้าไปทำ
แต่ว่าต้องเป็นเพื่อการเกษตรแต่จะไปทำอย่างไปทำสนามฟุตบอล
หรือเราจะบอกว่าไปทำเพื่อประโยชน์ของสาธารณะ
มันก็ไม่ถูกหลักอะครับเพราะว่าเขาที่ดินสอบประกอบเนี่ย
วัตถุประสงค์เขาก็คือต้องการให้กับการทำเกษตรกรนะครับ
เราจะมาอ้างว่าไปทำเพื่อประโยชน์อย่างอื่นอันนี้ก็ไม่ได้
นะครับ แต่แต่แต่ในของของทิศสมปองเนี่ยเขาก็เอาไปปลูกต้นไม้ไปทำการเกษตรนี่ฮะ
ก็ได้ครับแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับมาตั้งแต่ต้นไงครับ
เพราะว่าจะมีสิทธิ์ได้รับต้องโดยทายาทเท่านั้น
คนที่ออกมาเปิดเผยแล้วก็จะตรวจสอบเรื่องนี้
เป็นคนแรกเลยเนี่ยคือคุณศรีสุวรรณจัญญานะครับ
เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย
บอกว่าจะยื่นเรื่องตรวจสอบเรื่องที่ดินสอบประกอบสามร้อยไร่

แล้วบอกว่าเท่าที่ไปตรวจสอบพบว่าที่ดินทั้งหมด
มันอาจจะเกี่ยวข้องกันแต่ไม่ได้อยู่ในแปลงเดียวกันทั้งหมด

แปลงก็เป็นที่ดินของกรมป่าไม้ก็มี
เพราะฉะนั้นจะไปยื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมป่าไม้
ให้ตรวจสอบที่ดินของทิศสมปองกับเครือญาติด้วย
นอกจากนี้การไปกว้านซื้อที่ดินหลายร้อยไร่
อาจจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าที่ดินต่างเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นที่ดิน
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ค่ะทีนี้ค่ะเรื่องที่ดินตรงนี้
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลให้เพิ่มเติม
คุณปิยชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปที่บ้านของครอบครัวทิศสมปองค่ะ
หมู่บ้านมอตาเจ๊กตำบลห้วยยาง
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ อืม
แต่บ้านของครอบครัวทิศสมปองปิดเงียบ
เราก็เลยขออนุญาตพูดคุยกับเพื่อนบ้าน

คุณตาประเสริฐคุณตาอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว
คุณตาบอกว่าย้ายมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี
ใช่ก็ใกล้เคียงกับช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ของทิศสมปองมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ทิศสมปองมีที่ดินผืนเดียวเนื้อที่ประมาณสามไร่
อยู่ข้างหน่วยป้องกันและรักษาไฟป่าที่ห้าชัยภูมิ
ริมถนนหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งถนนคอนสารเขื่อนจุฬาภรณ์ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารชัยภูมิ
แต่ก่อนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทางครอบครัวก็ไม่ได้ฐานะร่ำรวยอะไร ครับ
มีพี่เขยเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ช่วยดูแลครอบครัวแต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
จนทิศสมปองบวชก็เริ่มมีชื่อเสียงก็มาซื้อที่ดินปลูกบ้านบ้านหลังปัจจุบันเนี้ย
แต่ตอนนี้เจ้าของที่ดินเดิมก็คือตาเสริมเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ก็มีการซื้อขยับขยายไปเรื่อย อย่างที่ดินทำสวนทุเรียนเนื้อที่ไร่หนึ่ง อืม
อยู่ตรงกันข้ามบ้านเคยเป็นที่ดินของตาประเสริฐ
แต่ตาประเสริฐบอกว่ามันก็เปลี่ยนมือไป สามสี่ เจ้าแล้ว
ล่าสุดครอบครัวของทิศสมปองมาซื้อต่อค่ะ
แล้วก็ซื้อที่ดินติดกันอีกแปลงหนึ่งด้วยรวมเป็นสองไร่ทำสวนทุเรียน
ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ดินสอบประกอบนะคะ
ส่วนที่ดินที่เคยปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าขยับขยายเพิ่มขึ้น
แต่ไอ้ที่เพิ่มขึ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นกี่ไร่
ที่มีที่อยู่สามไร่ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ อืมเพิ่นก็อยู่วางหม่องเพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่น อันเลี้ยงงัวน่ะของผู้ใด อืมเพิ่นสมมุติเพิ่นเลี้ยงงัวบ่ครับ เป็นฟาร์มงัวบ่ เออ เออ ของเพิ่นนั่นแหละ บางหนึงเห็นอยู่เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยหลาย ทีนี้บนที่ขายเบิดแล้วแต่ก่อนหลาย อืม
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
นายชวลิศอายุหกสิบปีก็ยอมรับว่า
มีการซื้อขายที่ดินสอบประกอบกันแต่เนื้อที่ไม่เยอะ
ส่วนใหญ่ที่มีกันเนี่ยคนละสิบกว่าไร่
คือได้รับการจัดสรรให้ทำกินนั่นแหละค่ะ
ส่วนข้อมูลชาวบ้านที่มาขึ้นทะเบียนไว้ส่วนใหญ่ไม่ได้มีเนื้อที่เยอะแยะอะไร
ก็ไม่เชื่อนะว่าทิศสมปองจะมีสามร้อยกว่าไร่อะ
เพราะที่ดินสอบประกอบทั้งหมดในหมู่บ้านที่จะจัดสรรให้กับชาวบ้านนะคะ
ทั้งหมดเลยนะที่มีสองร้อยไร่

ใช่ดังนั้นทิศสมปองจะมีตรงนี้สามร้อยไร่ได้ยังไง

ส่วนที่ดินที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยเดิมของครอบครัวทิศสมปองริมถนนหมายเลขหนึ่งสอง
ทำเป็นฟาร์มตรงนั้นนะคะ ครับ

เชื่อว่าอาจจะเป็นที่ดินเดิมหรืออะไรแบบนี้
ที่ผ่านมาทิศสมปองก็ช่วยพัฒนาชุมชนโรงเรียนนะ
แล้วก็มีบ้างแหละที่ชาวบ้านคนไหนเดือดร้อน
ก็ไปขอขายที่ดินให้ให้ทิศสมปองซื้อต่ออะไรแบบนี้
แต่ถ้าถามว่าเยอะแค่ไหนไม่รู้

ที่ว่าแกไปกว้านซื้อเรื่องต่างไม่เป็นความจริงหรอกครับ

ผมก็รู้อยู่เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว

เขาก็รู้ว่าที่สวปกรการซื้อขายมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว

ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่แจ้งกับทางผู้นำหรอก

สิทธิ์ที่จะไปเป็นพยาน

เขาก็จะซื้อกันเองอะไรตกลงกันเองอย่างนั้น

น่าจะไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยในหลายเรื่อง

แต่เห็นคุณศรีสุวรรณบอกว่าสามร้อยไร่เขาแยกกระจายอะไรก่อนเนี่ย

เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่พี่ติ๋มทีวีภูบอกว่าแม่
สมปองเนี่ยเขาไป หลงรักแม่ค้าออนไลน์ต้องเตือนกันเรื่องผู้หยงผู้หญิง

ทำให้ นักร้องลูกทุ่งสาวนะครับอ๋อมแอ๋มละมัยแสงทอง

เลยด้วยมีการขออนุญาตไหว้ขอโทษขอโทษอะไรกันทุกอย่างก่อนจะขึ้นเวที สองสามวันมานี้คลิปนี้ดังมากซึ่งอ๋อมแอมลงไปสองสามอาทิตย์แล้วก็ตกใจว่าทำไมคอมเมนต์เนี่ยทั้งด่าทั้งเด้งมาเยอะมากๆ แต่ขอชี้แจงหน่อยว่าเธอไม่เกี่ยวข้องและไม่ได้มีอะไรกับทิศสมปองเลยแค่ทำงานด้วยกัน อืม ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความ
ไม่ดีเท่ากับที่แบบว่าคนที่เขามาว่า
แบบอาจจะไม่ดีเท่าคนที่เขามาว่าอะไรอย่างนี้

พี่โอลิฟยังร้องอะไร
ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาก็มาว่าว่าแบบกลับไปขายโตเกียวอะไรอย่างเงี้ย

นี่นะคะนางสาวอรัญญาอภัยโสหรือน้องโอลิฟ
อายุยี่สิบสามปีแม่ค้าขนมโตเกียวโนบรา
บอกว่าคลิปนี้ที่เธอร้องไห้
ไม่เกี่ยวกับประเด็นทิศสมปองอะไรเลย
พอคนเห็นเลยบอกร้องไห้เรื่องทิศสมปองหรือเปล่า

กำลังจะมีคอนเสิร์ตกับทางค่ายเพลง

เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับทิศสมปอง

ส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เธอยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานค่ะ
เท่าที่ได้ร่วมงานเนี่ยนายสมปองเป็นคนน่ารักมีน้ำใจ
พอเกิดกระแสดราม่าก็เลยไม่ติดต่อกันเลย
บอกไม่ได้กระทบอะไรกับเธอนะคะเธอกำลังจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองเร็วนี้ด้วย
ใจดีนะคะเป็นคนมีน้ำใจด้วยค่ะเพราะว่า
เพราะว่าขนาดขนาดที่โอลิฟไปเล่นเอ็มวีให้

แกก็ยังช่วยโปรโมทเพลงอยากจกกะลีว่า

ช่วยเต้นเพลงอยากจุกของน้องหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันมีคนอื่นมาเยอะด้วยไง
ท่านก็ช่วยโปรโมทอะไรอย่างนี้ค่ะ

นี่ค่ะส่วนเจ๊ติ๋มทีวีภูค่ะ
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์รายการนึงที่หลายคนสงสัยว่า
แล้วเจ๊ติ๋มสนิทสนมกับทิศสมปองขนาดไหนสนิทกันยังไงเจ๊ติ๋มบอกว่าดูแลและรักเขาเหมือนลูกชายค่ะ เหมือนลูกชาย
รักเหมือนลูกชายค่ะแต่สิ่งที่รับไม่ได้ก็คือนอกจากปัญหาเรื่องเงินแล้ว
ยังมีเรื่องที่ทิศสมปองมีปัญหากับลูกชายเจ๊ติ๋มเรื่องงานนะคะ
มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะเจ๊ติ๋มบอก
เพราะลูกชายเจ๊ติ๋มเขาทำรายการโทรทัศน์รายการออนไลน์อะไรอยู่เยอะ
แล้วทิศสมปองแบบเหมือนกับออกมาเลยอะไรประมาณอย่างนี้
เรื่องของสัญญงสัญญาการทำงานเนี่ยเจ๊ติ๋มบอกก็จะให้ฝ่ายกฎหมายจัดการต่อไป
ก็เหมือนที่ทนายตั้มบอกว่าถ้ามีสัญญาเรื่องของการว่าจ้างในการทำงาน
อยู่ดีคุณจะแบบจากไปโดยไม่ทำงานเนี่ยมันไม่ได้ ครับ